คุณผู้ชมครับมาตามคดีใหญ่คดีหนึ่ง
ซึ่งเป็นคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้น ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
คดีนี้เป็นคดีที่ทำให้ชีวิตของเด็กนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่ง
วัยแค่สิบแปดปีเป็นนักเรียนชั้นมหกต้องจบลงนะครับ
เพราะว่าเธอถูกทำร้ายและพยายามที่จะข่มขืน
และคนที่ทำร้ายเธอในขณะนั้นเองก็เป็นผู้ต้องสงสัย
ทางเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านต่างพื้นที่ต่างอำเภอ
คดีนี้ถูกจับตามองเพราะเป็นคดีที่สังคมกดดัน
กับการที่ผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
รู้ข้อกฎหมายและอาจจะมีอิทธิพลทำให้หลุดลอดจากคดี
แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับเมื่อวานสารอุทธรณ์ตัดสินประหารชีวิตผู้ก่อเหตุนะครับ
ที่ศาลจังหวัดกรสินนายกริจและนางลำไยพลประสิทธิ์
พ่อแม่ของนางสาวฤดีวันพลประสิทธิ์หรือว่าน้องสโหน่
และนางสาวพัฒรานิตพลประสิทธิ์พี่สาวพร้อมกับญาติ
ได้เดินทางไปร่วมฟังคำพิพากษาของสารอุทธรภาคสี่
คดีที่นายกริติเดชระเวงวัน
อดีตผู้ใหญ่บ้านศรีฐานอำเภอร่องคำจังหวัดกรสิน
ตกเป็นผู้ต้องหาทำร้ายและพยายามข่มขืนน้องสโหน่อายุ สิบแปด ปี
นักเรียนชั้นมหกจนบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ

คดีนี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี ห้าแปด หลังเลิกเรียน
นางสาวฤดีวันพลประสิทธิ์หรือน้องสโหน่นักเรียนชั้นมหก
โรงเรียนร่องคำอำเภอร่องคำจังหวัดกาลสิน
ขี่รถจักรยานยนต์จากโรงเรียนมุ่งหน้ากลับบ้านใช้ชีวิตตามปกติของเธอ
มาถึงถนนบ้านศรีฐานโนนเมืองตำบลดงลิงอำเภอกรรมรสัยจังหวัดกาฬสินธุ์
ถูกคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามประกบและใช้เท้าถีบ
รถเสียหลักล้มลงพุ่งข้างทาง
จากนั้นตามลงไปชกต่อยทำร้ายร่างกายและข่มขืนน้องสโหน่
แต่น้องสโหน่พยายามขัดขืนต่อสู้นะครับ
กัดมือและบีบลูกอันทะของคนร้าย
ก่อนที่คนร้ายจะเจ็บปวดแล้วก็หนีไป
น้องสโหน่ใช้กำลังกายเฮือกสุดท้ายเนี่ย
โทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจนกระทั่งได้รับการช่วยเหลือ
แต่เธอก็บาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
และเสียชีวิตในเวลาต่อมาเพราะเธอบอบช้ำมากไงคุณ
ชกต่อยไปที่ท้องหลายครั้งและพยายามที่จะข่มขืน
ว่าเธอจะสู้ขัดขืนสุดชีวิตก็ตามนะครับ
แต่อาการของเธอก็คือตับแตกแล้วก็มีเลือดออกในช่องท้องนะครับ
คดีนี้เป็นคดีที่สังคมสนใจ
แม้จะหนีรอดจากเหตุการณ์นั้นได้แต่น้องสโหน่มีอาการบาดเจ็บหนัก
ครอบครัวของน้องสโหน่ทำใจไม่ได้กับการสูญเสียครั้งนี้
จากลูกสาวเป็นคนดีและก็ไฟฝันอยากจะเป็นพยาบาล

รวมถึงยังอยากจะเห็นหน้าฆาตกรที่เกิดก่อเหตุ
ไร้สำนึกกับเด็กสาวอนาคตไกลเช่นนี้
ชาวบ้านชาวช่องในพื้นที่นะครับก็กดดันตำรวจในขณะนั้นนะ
หลังเกิดเหตุการณ์ขอให้จับตัวคนร้ายมาให้ได้
และมีผู้ต้องสงสัยก็คือนายกริติเดชระเวงวัน

นี่แหละเลยเป็นการกดดันว่า

และการเป็นผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่
และก็มีความรู้ด้านกฎหมาย
ในช่วงแรกของคดีคดีจึงไม่คืบหน้าเท่าที่สังคมต้องการนะครับ
แต่ว่าเรื่องของหลักฐานต่าง
หลักฐานต่างที่ทำให้สารชั้นต้น
ตัดสินประหารชีวิตผู้ก่อเหตุ
นั่นก็คือหลักฐานบาดแผลที่แก้มซ้ายเอวซ้ายและที่หลังของผู้ก่อเหตุ
และมีการพบเศษดินย่าแห้งในเสื้อผ้าของนายกริติเดช
แม้ว่าที่ผ่านมานายกริติเดชเองจะอ้างว่า
รอยที่นิ้วมือรอยที่หัวแม่มือขวาคือรอยหนูนากัด
บอกว่าได้ขวนได้กัดมือแล้วก็บีบอันทะของคนร้ายที่สำคัญคุณ
มันยังมีร่องรอยสีรถของนายกริติเดช
ครับแล้วก็คนร้ายเองยังอ้างนะฮะว่ารอยขวนโดนย่าคาบาด
ดังนั้นคดีในช่วงแรกเจ้าหน้าที่พยายามหาหลักฐาน

และท้ายที่สุดก็ส่งหลักฐานให้สารพิจารณา
จนสารชั้นต้นพิจารณานะครับวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อย
มีคำพิพากษาให้ประหารชีวิตนายกริติเดชจำเลย
และให้ชดใช้ค่าสินไหมจำนวน สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท
พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
นับตั้งแต่วันก่อเหตุคือ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี ห้าแปด

จากนั้นจำเลยใช้สิทธิ์ยื่นอุทธรณ์
และครอบครัวก็รอการตัดสินให้ถึงที่สุดที่ศาลอุทธรณ์เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้นะครับสารอุทธรณ์นั่งบันลังเสร็จสิ้นอ่านคำพิพากษา
ยืนประหารชีวิตนายกริติเดชระเวงวันจำเลย
และให้ชดใช้ค่าสินไหมตามสารชั้นต้นนะครับ

ซึ่งหลังจากสารอ่านคำพิพากษาแล้ว
ทำให้พ่อแม่พี่สาวและก็ญาติของน้องสโหน่ที่มารอฟัง
ต่างรู้สึกดีใจที่ศาลยังคงตัดสินประหารชีวิตนายกริติเดช
พร้อมทั้งขอบคุณคนไทยทั่วประเทศ
คอยให้กำลังใจตั้งแต่วันเกิดเหตุ

และในที่สุดสารอุทธรณ์ได้ตัดสินประหารชีวิตนะครับ
โดยพี่สาวบอกว่าขอบคุณทุกภาคส่วน

ที่ให้กำลังใจแก่ครอบครัวพลประสิทธิ์มาโดยตลอดครับ
ก็อยากขอบพระคุณกระบวนการยุติธรรมค่ะ ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทุกส่วน
ที่ช่วยให้คดีขี้คายนะคะขอบพระคุณสื่อมวลชน
ขอบพระคุณชาวบ้านของเรานะคะแล้วก็ทุกๆกำลังใจ ที่มีให้ครอบครัวของเราแล้วก็น้องสโหน่
แล้วก็ขอบพระคุณกระบวนการยุติธรรมจริงค่ะที่ ให้ความเป็นธรรมกับน้องสโน
แล้วก็ ทำให้ในวันนี้เห็นแล้วว่าความยุติธรรมมีอยู่จริงค่ะน้องสโหน่ไม่ตายฟรีค่ะ

ใช่ค่ะคุณแม่ของน้องสโหน่ก็คือคุณแม่ลำไย
ก็พูดอย่างนี้เสมอว่าน้องสโหน่จะต้องไม่ตายฟรี

คนทำไม่ดีกับน้องควรได้รับผลกรรมที่ก่อขึ้น
และเมื่อวานนี้ก็นี่แหละฮะตัดสินประหารชีวิตคนร้ายนะฮะ